คุณผู้ชมฮะข่าวนี้มาใหม่สดเลย
หนุ่มบ้านรวยแต่เป็นนักถ่ายใต้กระโปรง
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าเหยื่อ สี่ร้อยสามสิบ ราย เยอะมาก
เพราะมีรูปภาพในมือถือของเขา
แปดร้อยเจ็ดสิบกว่าภาพ นี่เหรอคือคือตอนที่เขาก่อเหตุนี่เหรอ
เป็นภาพของนักเรียนเหล่านี้ถูกถ่ายใต้กระโปรงเนี่ย
คน คุณแต่เมื่อกี้ตอนจังหวะที่เขาก่อเหตุคือเร็วมากนะ ย่อปุ๊บนึงแล้วก็แบบ เร็วฮะ

แฝงตัวที่ไหนบ้างรู้ไหมเนี่ยอย่างร้านขายเครื่องเขียนที่ไม่ค่อยมีคน
แล้วก็ตามห้างต่างแล้วก็บอกว่าจุดยุทธศาสตร์ที่ถ่ายได้ง่ายสุดก็คือ
บันไดเลื่อนกับสะพานลอย
คุณผู้ชมทำแบบนี้มากี่ปีรู้ไหม

ชอบความตื่นเต้นพอทำสำเร็จรู้สึกเหมือนว่าผมได้ปลดปล่อยยิ่งกว่าการมีเซ็กอีก

ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวนายทัศน์หรือว่าไตเติลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้นะฮะ
พฤติการเห็นชัดเมื่อสักครู่นี้แอบถ่ายใกล้กระโปรงแล้วเมื่อกี้นักเรียนเป็นเหยื่อทั้งนั้นเลยนะ

สำหรับแผนประทุศกรรมเขาจะหาผู้เสียหายตามห้างดังแล้วก็สะพานลอยบันไดเลื่อน
มองเลยเหยื่อที่เป็นหญิงสวมกระโปรงไม่ว่าสั้นหรือยาวก็ตามแล้วก็เดินสะกดรอยติดตาม
เมื่อสบโอกาสนี่เมื่อกี้ไวมากฟุ๊บใช้โทรศัพท์มือถือนะถ่ายทั้งคลิปถ่ายทั้งภาพเอาไว้นะครับ
เหยื่อเกือบทุกรายจะไม่รู้ตัวบางรายรู้ตัวแล้วเหยื่อเขาก็กลัวเขาเดินหลบหนีไป
แล้วก็ไม่กล้าไปถามด้วยพี่เมื่อกี้พี่ถ่ายแล้วก็มันมีภาพติดไปหรือเปล่า
ไม่ในภาพเมื่อกี้ที่เปิดอะตอนที่คุณบุ๊คเล่าตอนต้นเลยอะเมื่อกี้น้องเหมือนเขารู้ตัวนะคุณบุ๊ค

จังหวะนี้เหมือนเขาหันมาฟึ๊บเฮ้ย น้องเขาเป็นผู้หญิงทั้งนั้นก็ไม่รู้จะทำไงกับผู้ชายเขาตัวโตด้วยนะผู้ชายนะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดลงมือก่อเหตุในห้างดังย่านสามย่านชนิดไม่กลัวกล้องวงจรปิดก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเขามั่นใจเขามั่นใจในทุกครั้งนะมั่นใจในฝีมือตัวเองว่าเหยื่อไม่รู้ตัว
แต่ทีนี้ฮะพลเมืองดีคนอื่นเขาเห็นเขาก็แจ้งให้เหยื่อรู้ตัวว่าแอบถูกแอบถ่าย
ทีนี้ก็เลยพากันเข้าแจ้งความตำรวจสืบสวนจนพบว่านายไตเติลเป็นคนก่อเหตุ
ก็ติดตามจับกลุ่มได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งย่านงามวงวานเมื่อวานนี้
จากการขยายผลในบ้านพักนะคุณพบอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่ามีหลักฐานฮะภาพถ่ายใต้กระโปรงทั้งภาพและคลิป แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพและคลิป
นี่คุณและทั้งหมดที่ขึ้นอยู่นั่นน่ะหน้าจอเมื่อกี้คือเหล่าภาพทั้งหลายแหละที่เขาไปแอบถ่ายมานะ

คุณผู้ชมแล้วเขาไม่ใช่ถ่ายแต่ใต้กระโปรงอย่างเดียวถ่ายใบหน้าของเหยื่อไว้ด้วย
คือเหมือนเอามาประกอบกันอะ เนี่ย
ใบหน้าเหยื่อ สี่ร้อยสามสิบ รายคุณ คอมพิวเตอร์ของเขาหนึ่งเครื่อง แล้วก็ภาพที่ออกมานะเป็นภาพของเด็กนักเรียนเนี่ย ค่ะ
ขออภัยหนึ่งร้อยหกสิบคน
ในชั้นจับกลุ่มนายไตเติลสารภาพกับผู้การสืบนครบาลผู้การโอว่าไงรู้ไหมคุณ
ผมนะครอบครัวผมก็มีฐานะดีนะผมจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะฮะ
จุดเริ่มต้นเกิดจากการที่ชอบดูหนังโป๊แนวพิสดารฮะเช่นมีอะไรกับผู้หญิงแก่อะไรเงี้ยนะ
ช่วงว่างงานเนี่ยอยากหาความท้าทายครับเริ่มแอบถ่ายใต้กระโปรงแล้วก็ทำมาเจ็ดปี
หยุดบ้างพักบ้างทำบ้างก็ทำแบบนี้มาเจ็ดปีจะหาเหยื่อตามห้างอย่างที่บอก
สะพานลอยบันไดเลื่อนจุดที่คนน้อยร้านขายเครื่องเขียนร้าน
แล้วก็เชื่อว่าเหยื่อก็ไม่รู้ตัวนะฮะเข้าใจว่าผมเอง
ทำแค่ร้อยลายนะอ้าวแต่พอตำรวจมาตรวจค้นอ้าวโอ้โห
ผมมีภาพเป็นผลงาน สี่ร้อยสามสิบ ราย ผมยังตกใจเหมือนกันเลย

ขอโทษผู้ก่อเหตุฮะเออขอโทษผู้เสียหายครับหลังจากนี้นะจะให้เกียรติ
และผมจะเป็นลูกผู้ชายมากขึ้นครับ
นี้ได้อะไรประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณนั้นอะแบบ
ปล้นแล้วแบบไม่ได้เอาเงินผมก็เหมือนกัน
ผมถ่ายเพื่อที่แบบว่าผมเออแบบทำได้อะไรอย่างนี้
อาทิตย์หนึ่งทำกี่ราย สามสี่ราย สามสี่รายครับ
จะทำกลางวันกลางคืนเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา

มัน ธรรมดา เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันไม่ไม่ค่อยมีคนใส่ชุดแบบกระโปรงอะไร
ขอโทษทุกคนนะครับที่ ผมไม่ให้เกียรติผู้หญิง แบบนี้
หลังจากนี้ผมก็จะให้เกียรติเป็นลูกผู้ชายมากขึ้น
ก็ประมาณนี้ครับก็ต้องขอโทษด้วย
ที่ล่วงละเมิดด้วยวิธีการแอบถ่าย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เขาก็พูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าที่คุณบอกว่าคุณทำมาแค่ร้อยราย
แต่ผลงานมันออกมา สี่ร้อย กว่าลายเนี่ยนะฮะ
ตำรวจเลยไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของผู้ต้องหา
เพราะอย่างที่บอกไปพบลักษณะของการแอบถ่ายลักษณะนี้
กว่า แปดร้อยเจ็ดสิบสาม คลิปและภาพนะครับ แล้วผู้เสียหาย สี่ร้อย กว่ารายนะฮะ
ทีนี้ครับก็ต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็บอกแบบนี้ใครที่เคยตกเป็นเหยื่อคนร้ายรายนี้
เราจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าถือเป็นคดีที่สร้างความเสียหายให้กับผู้หญิงจำนวนมากนะครับ
คุณผู้ชมเพราะไม่แน่ภาพของคุณอาจจะหลุดไปตรงไหน บ้างก็ ไม่รู้นะที่ถ่าย นักเรียน
ซึ่งมีทั้งภาพใต้กระโปรงกับภาพใบหน้าด้วย ใช่